จอมโหดฮุกซ้ายแย็บขวาทำลายล้างเขาคือโบวี่ลูกเมืองเพชร
บทขยี้กับฝ่ายน้ำเงินศาสตราวุธเมืองหนองคาย
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยรองคู่เอกนะครับ
กรรมการนรินทร์ผ่องฮิรัน กรรมการชนทีอุสมานี และพันตำรวจตรีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ
ให้ฝ่ายแดงแสนธนง สี่สิบหก ขนองศึก สี่สิบเก้า ครับ สามเสียงเอกฉันท์ครับ
ครับมวยคู่เอกเราวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงโบวี่ลูกเมืองเพชร
ชื่อนพพรจงอยู่กลาง อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ แปดสิบเอ็ด ครั้ง แพ้ สี่สิบห้า ครั้ง และเสมอ ห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
เป็นชาวจังหวัดหนองคาย ชกมาแล้ว ห้าสิบหก ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง แพ้ สิบสี่ ครั้ง และเสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเพชรเกียงไกรต่อศิลาชัยที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มวยเก๋าเจอกับมวยสดนะครับ น้ำเงินนี่อายุย่างเข้าสิบแปดครับ
ก็วันที่ห้ามีนานะครับจะเป็นวันครบรอบวันเกิดของเขานะครับ
ไฟล์นี้เดี๋ยวดูครับว่า จะหอบชัยชนะ กลับบ้านฉลองวันเกิดให้ตัวเองได้หรือเปล่านะครับ
สำหรับคมอาวุธครับก็ซ้อมอยู่กับเสียเรียมบ่อปลาบุญชูนะครับ
ค่ายมวยก็อยู่หลังไทยรัฐนะพี่ชัยนะใช่ครับเป็นกระโชคเก็ดสีนะครับค่ะ
แต่รูปร่างดูเหมือนไม่ค่อยสูงยาวเหมือนมวยเข่าเท่าไหร่ครับ
ว่ากันว่าเสียเรียมนี่จับเปลี่ยนสไตล์เป็นเตะขาต่อยหมัดแล้วนะครับ
มาจากสิงคโปร์เลยนะครับ แชมป์สิบหกเส้นน่ะเพชรบุญชู
จากนั้นครับ เพื่อนร่วมค่ายมาให้กำลังใจกันเพียบเลยนะ
เพชรนิยมแชมป์ไทยรัฐก็มาอยู่ที่มุมอะ
คนกำลังใจมาเพียบเลยนะครับ
ส่วนมุมแดงนี่ก็พี่กล้าลูกเมืองเพชรเลยครับนำทีมมา
มุมแดงนี่สี่ห้าร้อยไฟล์นี่มีนะครับเก่าเหลือเกินครับ

เดิมคือเหนือนภาชอชำนาญชำนาญหมอแล้วก็เปลี่ยนเป็นเหนือนภากรุงเทพอะไหล่ยนต์ ครับ อ่า
แล้วก็ใช้บ้านด่านเล็กชายสุโขทัยอยู่ไฟล์หนึ่ง
น้าทรงบอกแม่ไม่ชอบเปลี่ยนเป็นโบวี่ดีกว่าครับ
หายไปพักนึงนะครับกลับมาได้ห้าหกไฟล์ครับ
ก็ทำฟอร์มไว้ดีนะครับสำหรับโบวี่โดยเฉพาะไฟต์สุดท้ายที่ไทยรัฐ

ส่วนน้ำเงินนี่สุดท้ายก็ต่อให้ที่ไทยรัฐนะ

แก้มือได้สำเร็จครับหลังจากไปแพ้มาที่เวทีมวยรังสิตครับอ่า
ฟอร์มหลังนี่สวยทั้งคู่นะพี่ชัยนะ
มุมแดงเจ้าของฉายาขวาราชศรีเลยครับ
คุณโก้สอคำสิงครับเป็นคนตั้งให้
ต่อยในพิกัดของน้ำเงินนะวันนี้
ในพิกัดน้ำเงินนะแต่มุมแดงดูตัวไม่เสียเปรียบนะพี่ชัยนะ
แดงเก๋ากว่าก็จริงนะครับปกติต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับ
วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เลยนะครับ ต่อยในเวทน้องครับ
ต่อพิกัดอย่างเดียวแต่ไม่ได้แหม ไม่ได้ต่อความเก๋านะครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเจ้าโบวี่
น้ำเงินมีเสียเรียมบ่อปลาบุญชูครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับคมอาวุธ
ถูกคู่ไหมคู่นี้นะถูกคู่เลยนะ

ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์ธนจันทร์ครับ
แล้วพิกัดปริศนาด้วยนะพิกัดนี้นะส่งออกมานี่แม่แฟน

อ้าวยกที่หนึ่งครับพี่ชัยที่หูดับไปแล้ว

คู่นี้หนักเจ็บทั้งคู่เลยนะครับ

เดี๋ยวดูเลยผู้ชี้ขาดบนเวทีก่อนนะครับ
นรงธนาจันทร์ให้คะแนนสินชัยจุลวงศ์ชุมพลอินตยุทธอินตยศนะครับแล้วก็อาวุธสุขมี

เหลี่ยมตัวอาจจะฝ่ายแดงได้เปรียบนิดหน่อย

แต่พูดถึงว่าเวทน้ำหนักนี่ถ้าปล่อยช่างกันนะน้ำเงินนี่จะหนักกว่านะ ใช่
เข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่ง

ใช่ แดงนี่ต้องได้นอก อย่างนี้

วันนี้ เอฟ เอ Group นี่นักมวยเก่าๆมากันเยอะเลยนะ

เน้นที่หมัดเน้นที่ศอกแล้วเจาะยาง

ลายนี้ก็ถือว่าเคยมาคุกคีซ้อมอยู่กับชห้าพยักนะ
เขาเหมือนกับอยู่ในกลุ่มเครือข่ายเดียวกันนะ

แต่แดงลักษณะนี้ไม่อยากยืดเยื้อดูลักษณะแล้ว

ไอ้น้ำเงินตัวนี้มันก็ใช่ย่อยที่ไหนล่ะ

ประเภทพวกเอาเอาเอาไม้มาเอาเอาค้อนมาทุบยังไม่ลงนะ

เจ้าคมอาวุธ
เขาเคยมีมวยถึงสุดยอดนะ สุดๆเลยเจ้าเพชรบุญชูเห็นไหม

หนึ่งนาทีครับผู้นำรายการ

วืดถ้าวืดมาโดนขวาสวนเลย
รู้เลยนะครับลูกนี้ว่าพังงะไปจะต้องโดนสวนกลับมายังไง
เนี่ยมวยต้องยืนกันใกล้ๆออกอาวุธให้มันจะจะแข้งซ้ายหน้าเตะโบวี่ วงใน ไล่ แขนหนีบหมัดไว้เลยนะครับ นี่มีถังป่าศอกสั้น โอ้คู่ นี้อืม
นับน็อกแตกในคู่นี้ยังเกิดขึ้นได้นะ อะไรมันก็
ขึ้นได้ ใครบอกว่าแสนธนงเหนือเหนือเหนือยังแพ้ได้

เจอลูกศิษย์คุณกรรมนาศเข้าไป
มาดูคู่นำรายการในวันนี้นะครับนี่เป็นเกมในยกแรก
ต้องลุ้นกันไปนะแพ้ชนะเนี่ย
อาวุธมวยในฝ่ายแดงดูอาจจะได้เปรียบ

เหนียวแน่นแข็งแกร่งเกาะในเกาะติดคิดตัง
แต่มันจะคิดได้หรือเปล่าจะตีได้หรือเปล่าล่ะครับคุณผู้ชม
หมดยกแรก โอ้โหมวยคู่เอกเราผ่านมายก
แรกครับโอ้โหโบวี่เนี่ยเตะขาต่อยหมัดครับ เตะหลุดครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับคมอาวุธ คมอาวุธสับศอกครับ

อย่างเดียวเลยแดง โบวี่ลูกเมืองเพชร ดุด้วยนะครับ
แฟนบอกโอ้โหนี้โบวี่มาถึงน็อกได้หรือเปล่า
เท่านั้นเองครับคมอาวุธนี่รอให้คำตอบอยู่
นี่ ขออย่างเดียวอย่ายุบอย่าหมดนะ
ถ้ายุบหรือว่าหมดนี่เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าฝ่ายน้ำเงินนี่ประเภทพวกแกร่งนะครับ

มีหมัดแล้วมีแข้งขวาเสริมสราบ
บอกแล้วนี่จะใช้ความสดบทความเก่าไง

ก็ดูที่ในดิเขาอาชีพตีได้หรือเปล่า

ยังอีกไกลยังอีกยาว
หนทางเข้าสู่เส้นชัย

หัวเจาะล่างไปก่อนหมัดมาศอกมา
ทุกอย่างมาครบนี่สร้างความอันตรายให้กับแดงเลย

แน่นเลย

กล้าออกนะ อืม ยืนกันแบบใกล้ๆแล้วอาวุธต้องออกตลอดนะครับ
ไม่ใช่มาเต้นไปเต้นมาหลังพิงเชือกเชือกบาดหลังอย่างนั้นไม่ได้
คมอาวุธนี่รอตีนขวาเลยนะครับขยับขยับจะออกขวา
ผงะเข้าไปไม่ได้ด้วยนะครับแดงสวนเลยอันตราย
เรียกว่าร่างกายนี่ต้องปึ๊กปักครับนี่ครับหนึ่งสองแทงด้วยซ้าย
ยันหน้าไปเลยนะครับ ยังตีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เขาอาชีพยังยังใช้ไม่ได้สำหรับทางด้านไอ้เจ้าคมอาวุธ
ขยับเดินเข้าหาแข้งขวาเตะ ก็รอเก็บอาวุธบังอาวุธก่อนนะ
คมอาวุธ รอให้โบวี่เปิดก่อนแล้วสวน
แม่ลูกฮุกซ้ายลำตัวแล้วตามด้วยขวานี่นะมา
มีเจาะยางพยายามสวนพยายามสวน

ยังนะอาวุธของไอ้เจ้าคมอาวุธ
ยังไม่สามารถจะหยุดอะไรโบวี่ได้นะ
ยังไม่เห็นไงว่าอาวุธคมหรือเปล่า
แต่โบวี่คมแน่เห็นแล้ว
น้ำเงินนี่ยังรอโต้อยู่นะครับ
ต้นอยู่จะเดินเข้าไปขวาในไม่ได้แล้วครับ
คู่ต่อสู้ข้อแข็งแรงยังดียังตียาก
โอ้ ตีนนี้สวยเลยครับ
เริ่มมีเน้นเจาะยางเจาะล่างมากขึ้นครับ

มวยคู่เอกของเรานะครับ ผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่
สอง โอ้โหโบวี่ต่อย ต่อยหมัดเตะซ้ายนี่เตะขาครับเจาะยาง
ทางด้านคมอาวุธรอจังหวะครับสวน โดนเข้าไปโดนขาเข้าไป

ยืนมวยนิ่งมากนะโบวี่นะแล้วออกปานหนึ่งสองสามนะพี่ชัยนะ
เดินขู่ครับต้นๆเดินขู่ไว้ก่อน ยกที่สาม
คมอาวุธ ดูยาวๆนะครับคู่นี้เป็นหนังชีวิตเลยครับบนเวที
จะเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับนี่ยกที่สามแล้ว แดงต้องเปิดเกมโดยตลอดเลยนะครับ แม่วันนี้มัน
มีแตกสามสี่คู่ติดเลยนะครับ นี่แดงก็แตกอีกแล้วพี่ปะ

ประกบคู่ออกมาบางคนบอกว่า

แต่ว่าหารู้ไหมว่ามันใหญ่
คู่นี้มันโอ้โหเลือดท่วมหน้าเลยนะ

ไอ้เจ้าโบวี่เจอศอก

อันตรายครับตัวเองมีตำหนิอยู่แล้วโดนศอก

จะแทงแหลมแบบนี้ต้องระวังโดนกดศอกด้วยนะ

ฝ่ายต่างแรกศอก รถสดด้วยดิ
น้ำเงินแล้วคมอาวุธนี่
โอ้โหอาวุธคมจริงโดยเฉพาะศอกนี่

เข้าแผลซ้าย นี่คือความเร้าใจของ

ทรงชัยรัตนสุบัน เนี่ยมันทำให้โบวี่

แล้วโดนเอานวมแม่ขยี้ที่แผลอีก

ใจแล้วตอนนี้ได้ใจแล้วคมอาวุธเน้นศอกอย่างเดียว
โบวี่ วงใน

ทำท่าจะเปลี่ยนเสิร์ฟอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม
เข้าไม่ติดเข้ายากเลยครับแดงตอนนี้ น้ำเงิน
แตกเป็นปัญหาหมอหมอก็ต้องทำงานอีกแล้ว

นี่คือความสนุกสนานของยอดมวยไทยรัฐมาอีกแล้ว
เน้นในเลย สู้ในเลยนะครับ
ต่างฝ่ายต่างตะวัดกันที่พละกำลัง
มีศอกมาเสริมสลับตลอดนะครับ
ลักษณะแบบนี้นะใครหมดนี่ไปเลยนะครับ
เพราะตอนนี้เข้าสู่นาฬิกานี่โอ้โหต้องบอกบรรยากาศนี่มาคู่แล้ว
น้ำเงินนี่ยังเป็นเข่าอาชีพอยู่รอโต้เข่า
แต่น้ำเงินนี่แม่ถ้าไปโดนหมัดโดนศอกบวกสวนขึ้นมา
มีช็อตขึ้นมานะยุ่งเลยนะครับ
อ้าวแดงแดงเริ่มตีเหน็บได้เหมือนกันนะครับ
เริ่มตีเหน็บได้แบบนี้น้ำเงินไล่แขนอยู่หรือเปล่า
ต้องมีโต้นะต้องมีโต้นะ

ขวาเริ่มแทงได้แล้วกล้าลูกเมืองเพชรนี่ลุ้น

โอ้มันใช้การได้ดีเหลือเกินนะเจ้าคมอาวุธวันนี้ มันมาแข็งด้วย
แข้งซ้ายเตะเดินแทง

อ้าวถ้าล็อกได้ตีแบบนี้เดี๋ยวยืดเยื้อแล้ว หมดยกที่สาม แกร่งดีเหลือเกินนะ หมด
คู่เอกแล้วนะครับผ่านไปแล้วครับสามยกโอ้โหนี่ครับ นี่อะ
คมอาวุธนี่เอา เล่น ขวาน มา จามเลยครับ ขวานจามเข้าไป โอ้แตกเลยครับ พอ เป้งยกสาม ชิงสับก่อนเลยนะ นี่อะหูย
คิ้วซ้ายทางโบวี่เลือดไหลโกกเลยครับ ครับ เนี่ยพอเป้งยกสามก็เอาก่อนเลยอะ
ชิงโอ้นี่เสียบเข่าเข้าลำตัวครับสับศอกซ้ำแผลเก่าครับ
ไปหาเรื่องเขาก่อนนะ เจ้าคมอาวุธนะนะสับแล้วก็แตกครับ ครับ
หลังจากนั้น โบวี่ก็มีศอกมาแลกเหมือนกันเอาต่างคนต่างฟันเลยครับ
แต่ฟันได้แต่ว่าอย่าทิ้งเขานะ

มุมแดงนี่เก๋าส่วนน้ำเงินย้ายใหญ่ครับ
เกมความสนุกกันต่อในยกที่
มวยคู่เอกสู้กันที่วงในสงครามเข่าเกิดขึ้น
คุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตี

เอาละครับลุ้นสนุกครับคุณผู้ชม
ผีดิบมันจะฟื้นคืนชีพหรือเปล่าแดง
โดนศอกเข้าไปทำซึมเลยนะครับ
ปลายยกสามหันมาก่อนในตีนี่
สถานการณ์กลับมาดีขึ้นเล็กน้อย

ดูเกมมันเก่งทั้งคู่นะ

ดูว่าถ้าผู้ชนะวันนี้โชว์ฟอร์มมาสวย

พวกลูกนิมิตหรือจะเป็นกลุ่มพวกปากกาเหล็กพวกนี้

น้ำเงินเข่าอาชีพเหรอมีไหมวันนี้เข่าแต่แดงมาเลยครับ
วันนี้แดงแหมเหมือนชกรออัดฉีดเลยนะแดง น้ำเงินเสี่ยงโดนหักล้มเลยนะแบบเนี้ย อ้าวล็อก ยัง
ล็อกของคอยล็อกแล้วตีไปเรื่อยเสียงเชียร์ยังแรงอยู่นะครับในเวที ดักแทงซ้าย
แทงแหลมสวยครับลูกนี้
แต่ว่ามันมาแต่ละเม็ดมันสวยงามเหลือเกินนะเกมของไอ้เจ้าคมอาวุธเอาเจอ
ลูกนี้แก้ไม่ได้คมอาวุธโดนเกี่ยวสองสามทีแล้ว
เอาคืนมาทันควันเหมือนกันเอาตีนขวาล็อกในแล้วล็อกต้องดิ้นด้วยนะครับ
ตีได้หรือเปล่า นี่แหละมวยสด มวยร่างกายดี
โดนเท่าไหร่ไม่มียุบ พี่ป่าชอบสดหรือชอบเก๋าอะ
แต่ถ้าสดยุบหยุดก็แพ้ได้นะ

แต่ว่ามันไม่หยุดไม่ยุบเลยนะไอ้เจ้าคมอาวุธ

อืม ทำมวยแข็งแรง

นี่เป็นยกสี่ปลายยกก็จริงนะครับ

แดงนี่มักจะได้ช่วงปลายยกด้วยนะ

เหนื่อยไปถึงกล้าลูกเมืองเพชรนู่นน่ะ
สถานการณ์ตอนนี้

โอ้โหแต่ว่าคมอาวุธนี่มันไม่ยอมหยุดจริงครับ
มาแข็งแรงจริงนะ

เหลืออีกสิบห้าวินาที
ยกสุดยกที่สี่นะครับขออภัย
ก็ยังมีเฮเรื่อยนะครับคู่นี้
สถานการณ์ยังไม่ได้ตีจากกันนะช่วงจังหวะไล่แขนคล้องตี

ดื้อไปเรื่อยนะ ดื้อไปเรื่อย ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับณรงค์ธนจันทร์หมดยกที่

ครับคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับสี่ยกโอ้โหนี่ภาพช้ายกที่สี่
เล่นดวลเข่าในแล้วครับโบวี่ตีเข่าเข้าลำตัว ทางด้านคมอาวุธครับ
รอจังหวะโต้โอ้โหนี่เสียบเข้าไปเต็มพุงเลยครับ ไม่ต้องแต่งตัวนานนะ
โบวี่อะชิงเสียบก่อนเลยนะพี่ชัยนะ ครับ ยกสามนี่ดวลศอกยกสี่กลับมาดวลเข่า อ่า
เอาเดี๋ยวดูครับ ยกห้าจะดวลอะไร
ยกที่ห้ายกสุดท้ายกำลังจะปล่อยตัวมาแล้วครับผู้ชี้ขาดบนเวทีนรงชนะจันทร์
เช็ดนวมเรียบร้อยแล้ว บริเวณคิ้วซ้ายนะครับของโบวี่ลูกเมืองเพชรนี่มี
คิวมีบาดแผลแตกตั้งแต่ยกสองเลยนะครับ
มียาเข็มใหญ่มาอีกแล้วหนึ่งแสนบาทมอบให้กับฝ่ายแดง
โอ้ย เน้นที่หมัด แม่พอมานี่เน้นหมัดเลย เอาแสนหนึ่ง

การยุบเลยนะไอ้เจ้าคมอาวุธ
ถอยไม่ได้ดิมวยถ้าโดนต่อยแบบนี้

ถ้าโดนต่อยแบบนี้ยิ่งถอยอาจจะโดนน็อกนะ
มันต้องเดินบวกเข้าไปเลยครับ

น้องมันไม่ยุบอะ เออ สุดยอดสุดยอดสภาพร่างกาย อืมไม่กลัวด้วย
แหละเรื่องของร่างกายมวยนี่สำคัญมาก

มีเฮมีฮามีฮือพอสมควร

มันสถานการณ์หลายอย่างในเวทีมันเหมือนยอมรับนะ

สิ่งสำคัญคือหมัดเท่านั้นถ้าฟุบลงไปแล้วอีกเรื่องหนึ่ง เออ
เงินแสนนี่มีค่าครับแต่เศรษฐกิจแบบนี้อย่าว่าเงินแสนเลยเงินหมื่นก็มีค่าแล้ว

ดูบรรยากาศมันยังสดชื่นคึกคักเหลือเกิน

ออกตีนขวา
สายตาคอยดูนานๆคอยโต้
ตีนขวา แข็งจริงๆ
ท่านผู้ชมคู่ต่อไปนะครับโด่งดังพุ่มพันธุ์ม่วงหนึ่งร้อยสี่ปอนด์เป็นมวยเล็กๆเจอกับกระต่ายทองพรสุรินทร์
ก็ต้องติดตาม ผลงานของผู้ชนะกันต่อไปนะครับ
การจัดการสร้างนี่คือโรงเรียนสร้างมวยวันทรงชัย

ถ้าพูดกันตามทรงแล้วนะ
ว่าเนี่ยการขึ้นชั้นมาแต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ยนะ
บางท่านอาจจะมองว่ามันไม่ถึง
แต่ผู้จัดเขามีการพิจารณาแล้ว

น้ำหนักอาจจะได้เปรียบกันหน่อย

คู่นี้ตอนประกบมาแฟนๆบอกโอ้โหแดงนี่โอกาสถึงน็อกเลยนะ
ตามมวยทุกคนก็ต้องมองว่าเจ้าโบวี่นี่เหนือ
ถ้าต่อยแล้วนี่ต้องว่าเรียกว่าวันนี้มันเอาสภาพร่างกายเขาเขาชนเขาสู้เลย
แดงก็เหนือน้ำเงินเหนือกว่า

ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ